เพราะว่าคลิปนี้คนดูสองล้านกว่าครั้งเลยนะ

อยู่ดีมีเจ้าตัวนี้บุกเข้าไปในบ้านค่ะ

อยู่ในคลิปที่เป็นเจ้าของบ้านนะคะเธอบอกว่าตุ๊กแก่ตัวใหญ่
ครับตัวใหญ่มากบุกเข้ามาในบ้านแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะแต่ชาวเน็ตที่เข้ามาดูคลิปนี้
ล้านกว่าครั้งอะนะคะคนก็แสดงความคิดเห็นกัน
บางคนบอกว่าใช่ตุ๊กแก่จริงหรือเปล่า
มันตัวใหญ่จังเลยอะ มันยังกับตัวเงินตัวทอง
เหมือนลูกตัวเงินตัวทองนึกออกไหม อันนี้เราหยุดภาพให้ดูเลย
มันตัวใหญ่มาก ใช่ เอาดูหางมันสิเห็นไหม
ที่มันอยู่ตรงน่ะหลังหลังผ้าม่านอะ คุณผู้ชมว่าตุ๊กแก่ไหม
มันไม่น่าจะใช่ตุ๊กแกแล้วหรอมั้ง แต่ในคลิปเจ้าของบ้านเขาบอกตุ๊กแกตัวใหญ่นะ
หรือมันเป็นตุ๊กแก่ตัวใหญ่ขนาดนี้จริง ไม่รู้เลยอะแต่สุดท้ายนะคะ
เจ้าของคลิปคลิปนี้โพสต์อีกคลิปหนึ่ง จุดจบของเจ้าตัวนี้เป็นยังไงเดี๋ยวลองดูค่ะ แล้วฮะ

หลายคนบอกว่าน่าจะเป็นตัวเงินตัวทองมากกว่าเป็นลูกมันเป็นแบบตัวเล็กอะ

คือเจ้าของบ้านอาจจะตกใจตอนแรกเห็นมันเกาะอยู่ตรงเพดานไง
ใช่ค่ะก็เลยนึกว่าเป็นตุ๊กแก่ตัวใหญ่นะคะ
คุณผู้ชมคะต้องขออภัยจริงบ้านเลขที่หลายคนถามมา
มีมีขอโทษมีมีบ้านเลขที่

บ้านเลขที่หกสิบสามทับเจ็ดค่ะ
ก็แค่บอกบ้านเลขที่เองคุณภาคภูมิ
กลัวตุ๊กแกมันจะตามมาหาบ้านเขาเจออีก
ก็อ่านตามที่เขาโพสต์เอาไว้ในคลิปเขาไง นี่ไง แต่ดูแล้วไม่น่าจะใช่ตุ๊กแก่ตัวมันใหญ่เหลือเกิน